เหตุการณ์แรกครับมีเหตุการณ์ที่วัยรุ่นนั้นไปก่อเหตุใช้มีดแทงพระสงฆ์นะครับที่บริเวณสถานีรถไฟย่อยแถวจตุจักรจนพระสงฆ์บาดเจ็บนะฮะ
พระเปรมชัยวัยสี่สิบห้าปีพระสงฆ์ที่เดินทางมาจากจังหวัดลบบุรี
ซุดลงไปที่นั่งอยู่กับเก้าอี้กับพื้นแบบนี้แหละฮะแล้วก็รางรถไฟด้วย
ซึ่งมีอาการบาดเจ็บจากการถูกวัยรุ่นใช้มีดแทง
บริเวณสถานีรถไฟย่อยชุมชนถนนกำแพงเพชรหกแขวงลาดยาวจตุจักรกรุงเทพมหานคร
พระเปรมชัยบอกว่านั่งรถไฟจากลบบุรีเข้ากรุงเทพเพื่อบินทบาท
ระหว่างที่อยู่บนขบวนรถไฟนะครับมีปากเสียงกันกับวัยรุ่นชายคนหนึ่ง
จากนั้นคนที่ขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างบริเวณจุดเกิดเหตุ
ก็พากันไปแจ้งความที่สถานีตำรวจนครบานบางซื่อ
จากนั้นก็ประสานกู้ชีพไปรับตัวไปรักษาต่อ
แต่เนื่องจากว่าเป็นช่วงที่ต้องรอเจ้าหน้าที่กู้ชีพนั้น

ตำรวจก็เลยพาซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของตำรวจไปรักษาตัว
ที่โรงพยาบาลราชวิถีก่อน
เบื้องต้นนะฮะตำรวจสถานีตำรวจนครบานประชาชื่

แล้วก็เก็บทรัพย์สินเป็นย่ามของพระที่ตกอยู่เป็นหลักฐาน
แล้วก็เร่งติดตามตัววัยรุ่นชายที่ก่อเหตุ

ใครที่เห็นเหตุการณ์ก็สามารถให้ข้อมูลได้ที่
ตำรวจสนประชาชื่นนะครับ